มีเหตุวัยรุ่นคู่อริที่เมืองกาลนัดเคลียร์ปัญหากันที่ฝ่ายทดน้ำนะครับ
ก่อนที่จะมีการดวนปืนสนั่นกว่าสามสิบนัดนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองศพ
มีชาวบ้านถูกลุกหลงบาดเจ็บอีกสามราย
ที่มาที่ไปของการดวนปืนในครั้งนี้เป็นอย่างไร

เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เก็บหลักฐานบริเวณฝ่ายทดน้ำชุกกระเพรา
พร้อมระบบส่งน้ำหมู่ที่เก้าตำบลจรเข้เผือก
อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
หลังวัยรุ่นก่อเหตุดวนปืนกว่าสามสิบนัด

ที่เกิดเหตุพบนายพัชระพ่วงกลางอายุ สามสิบห้า ปี
ถูกยิงบริเวณศีรษะหนึ่งนัดและบริเวณก้นหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย

จึงส่งต่อไปโรงพยาบาลพะหนพยุหเสนา

ใกล้กันพบศพนายขันทชัยประดับสุขอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนบริเวณหน้าอกสามนัด
ไม่เท่านั้นยังมีเด็กและชาวบ้านถูกลุกหลง
จากเหตุการณ์ดังกล่าวอีกสามรายด้วย
กลายเป็นภาพสะเทือนใจและเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจ
เนื่องจากวัยรุ่นทั้งสองดวนปืนกัน

แต่กลับต้องมาจบชีวิตด้วยอารมณ์ชั่ววูบ จากการสอบสวนพยานทราบว่าทั้งคู่เคยเป็นคู่อริกัน เคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ ซึ่งในวันเกิดเหตุทั้งคู่นัด
มาเคลียร์ปัญหากันยังที่เกิดเหตุแต่ตกลงกันไม่ได้จากนั้นจึงชักอาวุธปืนยิงใส่กัน
ไม่เท่านั้นแนวทางการสืบสวนยังพบอีกว่า
เพื่อนคู่อาริทั้งสองฝ่ายต่างชักอาวุธปืนยิงใส่กันด้วย
จนกระสุนตกในที่เกิดเหตุเกลือน
จากนั้นก็แยกย้ายกันหลบหนีไป

ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยชื่อเล่นหนุ่ม
ซึ่งมีรายงานว่ารับสารภาพแล้ว

โดยพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจเอี่ยมใจดี
ผู้กำกับการตำรวจภูทรด่านมะขามเตี้ย
ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติหมายจับเบื้องต้นสามราย

ด้านเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บคราบเลือด
รวมทั้งปลอกกระสุนและอาวุธปืน
นำไปตรวจ ดี เอ็น เอ ที่กองพิสูจน์หลักฐานกลาง
คาดว่าจะทราบผลในเร็วนี้
ส่วนมูลเหตุของการกระทำในครั้งนี้

ตำบลวังเย็นอำเภอเมืองกาญจนบุรี

แต่ไม่เคยมีเรื่องชู้สาวและยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง

เดินทางมานั่งกินหมูกระทะกับกลุ่มเพื่อน

ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม

เพื่อนในกลุ่มของตัวเองเคยมีเรื่องกันมาก่อน

จึงก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงใส่กัน

ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ประมาท
และจะเฝ้าระวังกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มนี้

เพื่อป้องกันไม่ให้ก่อเหตุล้างแค้นกันเกิดขึ้นอีก